สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เองเมืองไทยของเรานั้นยังคงต้องเผชิญกับปัญหาภัยแล้งอย่างต่อเนื่องนะครับ
ดูเหมือนว่านับวันปัญหาเหล่านี้จะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
รวมไปถึงในบริเวณตอนกลางของประเทศ
ถึงแม้ว่าในระยะเวลาที่ผ่านมานั้นจะมีฝนโปรยปลายลงมานะครับ
แต่ว่าฝนที่ตกลงมานั้นก็น้อยเกินกว่าที่จะสำรองไว้ใช้ในการอุปโภคบริโภคในฤดูแล้งนี้
และจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
จะมีหนึ่งปัจจัยเข้ามาเยือนก็คือบริเวณความกดอากาศสูง
กำลังแรงเลยทีเดียวนะครับจะแผลลงมาปกกลุ่มในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ช่วงแรกนั้นอาจจะเกิดฝนฟ้าขนองได้ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะเย็นลงประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียตครับ
แน่นอนสิ่งที่มาพร้อมกับความหนาวเย็นแบบนี้ก็คือเรื่องของภัยแรงนะครับ
ดังนั้นเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ตอนนี้ครับ
ต้องมีการวางแผนรับมือกับภัยแรงเหล่านี้
โดยการเลือกปลูกพืชผลทางการเกษตรที่ใช้น้ำน้อยนะครับ

เราจะไปติดตามเรื่องนี้กันกับคุณสรอัตระวิรังศรีอรุณผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ
เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าในปี
หลายพื้นที่ของประเทศไทยต้องประสบปัญหาภัยแล้งอย่างหนัก
หากดูข้อมูลของกรมชลประทานจะพบว่าน้ำต้นทุนในเขื่อนขนาดกลางและขนาดใหญ่
มีแนวโน้มลดระดับลงอย่างต่อเนื่อง
ส่งผลกระทบต่อการใช้น้ำภาคอุตสาหกรรม ภาคครัวเรือนและภาคการเกษตร
โดยเฉพาะข้าวที่เป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศ มีโอกาสได้รับผลกระทบสูง
จนหลายหน่วยงานต้องหาแนวทางในการรับมือกับปัญหาดังกล่าว คนบางกลุ่มที่อาจจะเข้าใจว่า
ไม่ต้องการน้ำเยอะ แต่ว่าฉันต้องปล่อยน้ำเข้านาเยอะๆเพื่ออะไรเพื่อไปคุมหญ้าไว้ ไม่ให้หญ้ามันเจริญเติบโต แต่ตอนนี้เราบอกว่าเราใช้วิธีการกำจัดหญ้าอย่างอื่นดีกว่า เพราะว่าน้ำต่อไปเนี่ยมันหายาก
กำจัดหญ้าโดยวิธีอื่นนี่มันง่ายกว่าการที่จะไปหาน้ำมาใส่แปลงนาเราตลอดเวลา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้ค้นพบแนวทางการปลูกข้าวรูปแบบใหม่
โดยใช้น้ำเพียง ห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อไร่ต่อหนึ่งฤดูกาล
ซึ่งจะได้ผลผลิตสูงถึง หก ตัน
ขณะที่การปลูกข้าวโดยปกติที่ปล่อยน้ำขังในนาข้าว
จะใช้น้ำประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อไร่ต่อหนึ่งฤดูกาล
แต่จะได้ผลผลิตเพียงหนึ่งตันเท่านั้น

เริ่มต้นจากการปรับปรุงดินโดยใช้ใบไม้แห้งและมูลสัตว์ไปหว่านในแปลงปลูก
จากนั้นนำต้นกล้าที่มีอายุ สิบห้า วันมาปลูกหลุมละหนึ่งต้น
โดยต้องเว้นระยะห่าง สี่สิบคูณสี่สิบ เซนติเมตร
เพื่อให้ต้นข้าวแตกก่อได้สม่ำเสมอและกำจัดวัชพืชได้ง่าย

เพียงแค่ปล่อยน้ำในบางช่วงตามความต้องการของพืช
และให้ดินชุ่มชื้นอยู่เสมอเหมือนกับการปลูกผัก
ไม่จำเป็นต้องปล่อยให้น้ำท่วมขังตลอดเวลา
การทำนาหวานครับจำนวนเมล็ดข้าวเมล็ดพันธุ์ที่ต้องใช้จะต้องใช้มากกว่านี้ครับ
เป็นหลายเท่าตัวนะครับ อันนี้หนึ่ง หนึ่งกอเนี่ยใช้ข้าวเพียงแค่ประมาณ สี่ถึงห้า เมล็ดเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นการประหยัดประหยัดเม็ดพันธุ์แล้วก็พื้นที่ที่กระจายออก
จะกระจายออกอย่างสมบูรณ์มากกว่าการหวานที่จะเกิดจากการสุ่มใช่ไหม
ในการที่เมล็ดข้าวอาจจะไปกระจุกตัวที่ใดที่หนึ่งมากเกินไป
ทำให้การแตกกอไม่สมบูรณ์ครับ

ถือเป็นตัวเลือกหนึ่งในการช่วยลดต้นทุนในการผลิต
และสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในช่วงที่น้ำกำลังเข้าสู่ขั้นวิกฤต

ข่าวแถวรัฐทีวี รายงาน
และนี่คือหนึ่งในวิธีรับมือภาวะภัยแล้งที่มาเยือนเมืองไทยของเราในปีนี้
และนี่คือหนึ่งปัญหาที่เรายังคงต้องจับตากันต่อไปครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ